อะมาต่อกันที่จากเหตุการณ์ที่มีเด็กปั๊มน้ำมันนะ
คุณผู้ชมนั่งอยู่ในปั๊มนะฮะตอนกลางคืน
ถูกคนร้ายครับเข้าไปเจาะยิงแล้วก็ชิงทรัพย์เป็นเงินในกระเป๋า
เอาไปได้สักประมาณสี่พันบาทสุดท้ายตามจับได้
เยี่ยมมากนะตามภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
เด็กปั๊มเขานั่งอยู่ตามลูกศรสีเขียวนะคะแต่บังเอิญเขานั่งหลับ
แล้วอยู่คนเดียวเลยในปั๊มเข้าเวรดึก
ไม่สตาร์ทเครื่องด้วยนะกลัวเสียงดังแล้วก็เนี่ย

ครับแล้วเดี๋ยวสักครู่คว้าปืนมาเลยแล้วก็ยิงจ่อเลย
ตอนแรกทำทีเหมือนลังเลจะยิงดีไม่ยิงดีสุดท้ายยิงเลยครับ
เขาหลับอยู่เขาก็ กระตุกนิดนึงแล้วก็เสียชีวิตเลย

เขาร่วงลงมาเลยแล้วไปกระชากระเป๋าเขาจากตัวเลยนะ
เหตุผลคือติดหนี้พนันฟุตบอลโดนเจ้าหนี้ทวงมาหลายวัน
ทำยังไงดีเครียดตัดสินใจไปก่อเหตุเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้
เป็นลูกชายตำรวจไปขโมยปืนพ่อมาแล้วก็เป็นนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งเลยคุณผู้ชม
สุดท้ายเนี่ยนะฮะตำรวจสพปักทงชัยนำกำลังเข้าไปจับตัวได้
นายคนนี้คือนายทศวรรษจูมแก้วหรือว่าฟุ๊กเป็นลูกชายของร้อยตำรวจตรีอุดรจูมแก้ว
เป็นถึงรองสารวัตรปราบรามของสพปักทงชัยอะครับ ไปจับกลุ่มได้คาบ้านพักเลย
อยู่ที่ตำบลนกออกอำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ก็สืบไปสืบมาว่าคนนี้แหละนายคนนี้เป็นผู้ก่อเหตุไปฆ่าชิงทรัพย์นายโมโรธหรือว่านายโม
ซึ่งเป็นชาวกัมพูชาอายุยี่สิบหกปีเป็นพนักงานปั๊มแก๊สแห่งนี้ที่อำเภอปักทงชัย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมา
จากการตรวจค้นก็ไปเจอปืนของกลางที่ใช้ก่อเหตุ
เป็นปืนพกเก้ามอมอแล้วก็เครื่องกระสุนสิบสองนัดรวมทั้งเงินสด
ก็ที่ขโมยมาก็สี่พันนะฮะ
โดยนายทศวรรษหรือฟุ๊กเนี่ยรับสารภาพว่าผมเนี่ยเป็นคนก่อเหตุจริง
ตอนห้าโมงเย็นของวันที่ยี่สิบหกเนี่ยนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปที่ปั๊มไปดูลาดลาวก่อนหนึ่งครั้ง
ว่าในปั๊มนี่มีกี่คนพนักงานอยู่ยังไง

ก็พบว่ามีพนักงานที่ปั๊มนี้คนเดียว

ขโมยปืนของพ่อพ่อวางปืนไว้ที่หัวเตียง
ด้วยความที่เป็นลูกตำรวจก็ทราบอยู่แล้วนะฮะว่าพ่อมีปืนอยู่แล้วนะฮะ
เอาปืนพ่อมาใส่กระเป๋าสะพายข้างมา
ออกจากบ้านมาตอนสักสองทุ่มครับ

ตอนแรกลังเลจะยิงหรือไม่ยิงดี
สุดท้ายกั้นใจเอาปืนที่ขโมยพ่อมา
ยิงไปที่ศีรษะของพนักงานหนึ่งนัด
เขาล่วงลงจากเก้าอี้ร่างเนี่ย

ค่ะคาตาและกล้องมันจับภาพได้ทุกอย่างคุณผู้ชม
จากนั้นก็เอากระเป๋าสะพายของพนักงานไป

ได้เงินเสร็จปุ๊บก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

ยืนยันว่าพ่อเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

เพราะเขาต้องการจะเอาเงินไปใช้หนี้นะครับ
ขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนก็เตรียมเรียกพ่อเขานี่แหละมาสอบปากคำด้วย
เพราะว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุนั้นเป็นปืนของทางราชการ
แม้จะยืนยันว่าพ่อไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ตามนะครับ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อเก่าหาผู้ก่อเหตุคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีหรือใช้อาวุธปืน
โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือพาทรัพย์นั้นไป
หรือให้พ้นจากการจับกลุ่มในเวลากลางคืน
มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาของวันนี้เนี่ยพลตำรวจตรีวัชรินทร์บุญคงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาก็เดินทางไปเลยครับ
ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าของคดีด้วยตัวเอง
โดยนายทศวรรษเนี่ยผู้ก่อเหตุก็ให้ปากคำว่าสาเหตุที่ทำเพราะว่าผมเนี่ยติดหนี้พนันฟุตบอล
หนี้ตามทวงหนี้ทุกวันด้วยความกลัวด้วยความเครียดนะครับนะฮะ
หาทางออกไม่ได้ไม่กล้าบอกใคร
ตัดสินใจก่อเหตุเขาคิดอยู่วางแผนมาสามวันว่าจะทำแบบนี้
สุดท้ายยอมรับว่าเสียใจมากนะที่ทำลงไป
หน้าเขาเครียดมากเห็นได้ชัดจากการสอบสวนตลอดเวลานะครับ
จากนั้นตำรวจก็คุมตัวในฟุกไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ

อยากเห็นหน้าตาคนไปยิงพนักงานปั๊มที่เสียชีวิตนะฮะ
แล้วก็ตอนหลังจากทำแผนเสร็จปุ๊บ
ฟุ๊กก็ไปจุดทูบจุดเทียนเพื่อขอคำมาผู้ตายนะฮะ อืมเนี่ยนะ
เงินแค่สี่พันถึงขั้นต้องฆ่าต้องแกล้งกัน
ชีวิตคนคนนึงแลกกับเงินสี่พันเนี่ย
คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา
ไปที่บ้านของในฟลุ๊กเลยค่ะ
ไปเจอกับแม่ของในฟลุ๊ก
แม่บอกว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์ได้ไหม

แม่บอกว่า ลูกชายไม่เคยบ่นให้ฟังเลย

วันเกิดเหตุลูกชายออกจากบ้านไป
แล้วกลับเข้ามาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

หลังจากไปยิงคนตายมาแล้วนะ
หลังจากนั้นตำรวจไปที่บ้าน
แม่บอกว่าคิดว่าตำรวจมาเรื่องของสามี

ตำรวจเรียกแม่ไปคุยแล้วบอกแม่ว่า

แม่บอกว่าโอ้โหแวบแรก ไม่เชื่อ
เพราะในสายตาแม่นะเขาบอกว่าลูกชายเป็นคนดี
สุดท้ายตำรวจก็มาควบคุมตัวลูกชายไป

ว่าทำไมลูกชายถึงไปก่อเหตุที่โหดเยี่ยมแบบนี้

เป็นลุงของในฟลุ๊กคนก่อเหตุ

ก็รีบมาเยี่ยมตอนแรกไม่เชื่อว่าหลานจะลงมือก่อเหตุ
ปกติหลานไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงิน
ครอบครัวก็มีความเพียบพร้อมนะ

หลานก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แต่มีคนมาเล่าให้ฟังว่าเห็นในข่าวว่าตำรวจมาจับหลานชาย
ก็เลยเชื่อว่าหลานก่อเหตุจริง
ก็เลยบอกว่าก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
พันโทเลอร์ที่เป็นลุงของคนก่อเหตุเนี่ยนะ
บอกว่าไม่กล้าแม้แต่จะดูคลิปช่วงเวลาที่เกิดเหตุ

ไม่กล้าดูว่าหลานไปก่อเหตุอะไรขึ้น
ก็เป็นคนเรียบร้อยนะเป็นคนเรียบร้อยคนไม่ค่อยพูด เรียบร้อยไม่ค่อยพูด อย่างผมเจอเมื่อไหร่ก็สวัสดีครับคุณลุงแค่นั้นนะก็พอดีไปดูใน
ข่าวเขา ในในไอ้ที่เขาออกข่าวได้ในโทรศัพท์มือถือของไอ้หลานชาย ก็เลยเห็นเฮ้ย ลูกไอ้ดอนนี่ว่ะก็แค่นั้นแหละแต่ก็รีบมาเลยก็รู้ข่าวแค่นั้นแหละ ได้ดูคลิปหรือยังก่อนที่ว่า
ยังไม่ได้ดูเลยเพราะผมไม่อยากเห็น เพียงแต่หลานชายบอกใช่แต่ตัวมันเลยเขาว่าอย่างนี้
ผมผมคิดว่ามันอาจจะผิดไม่ผิดก็มันคงไม่ผิดหรอกมั้ง

ทีนี้นักข่าวเราก็เลยต้องไปถามไปถามเพื่อนของในฟุกนะฮะ
ชื่อว่าในคอมคุณผู้ชม ในคอมเนี่ยนะบอกว่าเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
ฟุ๊กมายืมเงินเขานะพันหนึ่งก็ให้ไปแหละแต่ไม่รู้ว่าฟุ๊กเอาไปทำอะไร
พอถึงเวลานัดฟุ๊กก็เอามาคืนแล้วหลังจากนั้นฟุ๊กก็มายืมหลายครั้ง
แต่เขาไม่ได้ให้เพราะไม่มีให้แล้วนะฮะกระทั่งมารู้ข่าวเมื่อวานนี้
เห็นจากคลิปโอ้โหในฟุกจริงครับจำรูปภัณฑ์ของเพื่อนได้ตกใจมาก
แต่สาเหตุที่นายฟุ๊กบอกว่าเอาเงินไปใช้หนี้พนันฟุตบอล
เขาบอกว่าน่าจะเป็นความจริงแหละเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวเขากับในฟุกเองยอมรับนะทั้งสองคนเล่นพนันฟุตบอล
แต่เขาเนี่ยเลิกเล่นแล้วเพราะเสียเงินเยอะไม่อยากเสียเงินต่อแล้ว
แต่ฟุ๊กเนี่ยไม่ยอมเลิกยังคงเล่นอยู่แล้วไม่รู้ว่าได้หรือเสีย
เพราะไม่ได้ถามอะไรเชื่อว่าที่ในฟุกทำไปเพราะว่าอารมณ์ชั่ว
มักเกษมนะฮะเป็นเจ้าของปั๊มที่เกิดเหตุ
บอกว่าผู้ตายทำงานมาห้าหกปีแล้วเป็นคนนิสัยดี
ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่แต่ชอบเล่นโทรศัพท์มือถือ
เธอเองก็เคยเตือนว่าระวังนะอย่าเล่นมือถือตอนทำงาน

เกรงว่าจะมีคนไม่หวังดีแอบมาทำร้ายตอนเผลอตอนเล่นตอนหลับอะไรเนี่ยครับ ค่ะ
ส่วนภรรยาของผู้ตายเองก็บอกว่าก่อนที่นายโมเนี่ยนะจะถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย

ซึ่งภรรยาก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างทำไมถึงยังไม่หลับไม่นอน
เพราะว่าปกติแล้วนายโมจะมีการผูกเปรย์นอนอยู่ข้างโต๊ะทำงานนะครับ
ซึ่งนายโมเองก็ตอบว่ามีคนเข้ามาถามทางก็เลยยังไม่นอน
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการคุยกันต่อแล้วก็เกิดเหตุนี้ขึ้นมานะฮะ
สำหรับเรื่องของการช่วยเหลือครอบครัวของนายโมเนี่ย
ทางด้านของเจ้าของปั๊มเองก็บอกว่าจะรับผิดชอบเรื่องของเงินค่าทำศพให้
แล้วก็พ่อแม่หนึ่งแสนเพื่อเยียวยานะครับ
มาเองคุณผู้ชมลูกเขาเจ็ดเดือนเองอะค่ะนะฮะ

พนันฟุตบอลก็ต้องก่อเหตุนี้ขึ้นมา